รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับ
วันนี้ถือเป็นเทปพิเศษครับที่เราได้เชิญบุคคลพิเศษสองท่าน

ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แทบจะทุกสมัยมาพูดคุยกับเราในค่ำคืนนี้ฮะ
ถูกต้องนะฮะโดยผ่านเรื่องราวของธนบัตรนะครับ
ซึ่งธนบัตรเนี่ยนะฮะทั้งหมดนะครับที่วันนี้เราจะได้เห็นกันนะครับ
เรียกว่าทั้งคู่เป็นนักสะสมธนบัตรที่ถือว่ามีเยอะที่สุด
สำคัญที่สุดแล้วก็หายากที่สุดนะครับเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ
วันนี้นะฮะเราขอต้อนรับนะครับคุณม้าและคุณกบครับเชิญครับ
ต้องถามอย่างนี้ก่อนนะฮะใบไหนเป็นของใครอะไรยังไงบ้าง

ที่เหลือนี่คือเป็นของทางคุณม้าหมดเลยครับผม
ที่เราเห็นเยอะแยะนี่คือแค่ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ยังอยู่ในธนาคาร

สะสมมานานกี่ปีกันแล้วครับทั้งคู่นะฮะ
ก็ตั้งแต่เด็กๆฮะสมัย เด็กๆพ่อให้ให้ให้แบงค์มาใบหนึ่งฮะ

เขาให้มาเป็นแบงค์เก่ามากครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยน่าสนใจคือ คือเป็นแบงค์ที่เรียกว่าแบงค์ไถนาฮะ

เป็นรูปพิธี แรกนาขวัญนะฮะที่ท้องสนามหลวงแรก นาขวัญ
ผมขออนุญาตถามอย่างนี้คือใบนี้คุณพ่อให้กับคุณมากับมือเลยเหรอ

วันนั้นมีมูลค่าคือสิบบาท

เพราะตั้งแต่ สองสี่เจ็ดสาม

คืออะไรครับ คือเป็นธนบัตร

ใช่ครับ อ๋อคือก่อนก่อนก่อน

เลย แรงบันดาลใจในการเก็บสะสมธนบัตร คืออะไร คือเรื่อง
เรื่องเรื่องของเรื่องคือในธนบัตรเนี่ยมันจะมีเรื่องราวบอกอยู่ในนี้นะฮะ
เวลาพิมพ์เนี่ยเขาพิมพ์เป็นตัวตัวนูน การที่พิมพ์แบบธรรมดามันก็ปลอมแปลงได้ง่าย
เขาก็เลยใช้วิธีการพิมพ์นูนนะแล้วก็เรื่องราวที่ กล่าวถึงอีกอย่างก็คือกา สัญลักษณ์นะครับ
เป็นตราครุฑกราของในหลวงนะฮะส่วนส่วนข้างล่างนี่เป็นตราช้าง สามเศียรช้าง สามเศียร
ช้างสามเสียนก็เป็นหมายหมายถึงกาแผ่นดินฮะที่มามาจากคำว่าสยามเหนือสยามกลางสยามใต้ฮะ

คือสิ่งเหล่านี้มันมันมันเป็นความรู้ที่ฝังอยู่บางทีคนทั่วไปจะไม่สังเกตก็จะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะ

ความหมาย ครับ ครับผม ใช่ครับ แรงบันดาลใจคือความหมาย ที่ดีๆของ แบงค์ ครับ

ของผมเนี่ยนะครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยคือเราชอบ การสะสมนะครับ ครับ
เดิมเนี่ยผมเคยสะสมสแตมป์มาก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่ผมได้เห็นธน
บัติเนี่ยนะครับผมก็มีความชอบในเรื่องของสีสันนะครับแล้วก็ เราคิดว่ามันหายาก นะครับ เราก็เลยได้เริ่มสะสมมาอีกอย่างหนึ่งคือตั้งแต่เด็กเนี่ยเราก็เห็นพระองค์ท่านเนี่ยอยู่ตาม ที่เราดูทีวีนะครับว่า ครับผม อืม อืม ครับ
พระองค์ท่านเนี่ยทำ หลายสิ่งหลายอย่างให้ประชาชนชาวไทยนะครับ
คราวนี้เนี่ยคือ เรารักงานกระดาษเราก็เลยเก็บมาเป็นตัวธนบัตรนะครับ
อืม นะฮะ ทีนี้ต้องถามอย่างนี้ฮะธนบัตรชนิดแรกที่ผลิตในสมัยของรัชกาลที่เก้านะครับ อ่า ครับผม
รุ่นแรกของ รัชกาล ที่เก้าก็คือธนบัตร แบบ เก้าครับ คือรัช รุ่นแรกเลย ครับผมใบนี้ ใบนี้นะฮะ
สำหรับไทยเนี่ย เป็นเลขมงคล ครับ

ตั้งแต่ประเทศไทยเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะนับแบบหนึ่งนะครับ

แต่ว่ารุ่นแรกของรัชกาลที่เก้าคือตกที่แบบเก้าพอดี
ตามข้อมูลก็บอกมีห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์เนี่ย
จะไม่มีพระบรมชายารักษ์นี่นะฮะจะเป็นไม่มีพระบรมฉายารักษ์
แต่เราจะสังเกตว่าจะมีตราคุดถูกต้องไหมฮะ
ที่มีเครื่องหมายครับ แล้วก็จะมีเจดีย์กลางน้ำอยู่ ด้านหลัง

เสร็จแล้วเรามีเรื่องภาวะสงคราม
ก็เลยยังไม่ได้นำออกใช้

ก็เลยทำให้เป็นรุ่นแรกรัชกาลที่เก้า

เมื่อ ก่อนแบงค์บาทถึงจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน ใช่ครับใช่ ใช่ครับ

นี่นะฮะสิบบาท
แล้วก็มียี่สิบบาท
นี่อาจจะเราเราอาจจะคุ้นๆกับแบงค์ยี่สิบอยู่

แล้วก็เมื่อก่อนสูงสุดคือหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีแบงค์ร้อย

นี่คือรุ่นแรกของพระองค์ท่านเลย

ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ฮะ จนถึง ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็ทับยี่สิบปีฮะ
ซึ่งเป็นเวลานานที่สุดในกระบวนการธนบัตรของไทยทั้งหมด
ซึ่งปกติแบบอื่นเนี่ยจะใช้กันประมาณสักสิบปี

ก่อนในธนบัตรพิมพ์ที่ไหนฮะ
ถ้าตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยเราพิมพ์ที่อังกฤษนะครับ
พิมพ์ เรื่อยมาเลยตั้งแต่รุ่นหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ยพิมพ์ที่ อังกฤษมา หมดนะครับฮะ อืมอืม
จนในช่วงสงครามนะครับ
ก็จะมีพิมพ์ในประเทศไทยด้วยแล้วก็ เริ่มไปพิมพ์ที่ญี่ปุ่น
เพราะญี่ปุ่นเนี่ยช่วย เกี่ยวกับเรื่องการพิมพ์ธนบัตรให้หมุนเวียนนะครับ
แล้วก็มีไปพิมพ์ที่อเมริกานะครับ
แล้วก็กลับไปพิมพ์ที่อังกฤษเหมือนเดิม
ในช่วงสงครามเนี่ยมีการพิมพ์หลากหลายมาก

ปัจจุบันนี้คือพิมพ์ที่เมืองไทยทั้งหมด
ไทยทั้งหมดเลย ที่เราเห็นอยู่นี่คือพิมพ์จากต่างประเทศทั้งนั้นเลย ใช่ครับ ครับ

แสดงว่าเราเพิ่งมาพิมพ์ธนบัตรเอง
เมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานี้ ปี สองพันห้าร้อย

ตบปากนะฮะสี่สิบเจ็ดปี
จริงแล้วเขาบอกว่าเสน่ห์ของแบงค์

การปกครองในแต่ละยุคแต่ละสมัย

ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย

ทางอังกฤษกับอเมริกากำลังส่ง
เครื่องบินทิ้งระเบิดมามาทิ้งบ้านเรานะฮะ ครับ

มันจะเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะ one baht นะฮะ
ซึ่งปกติธนบัตรไทยเนี่ยข้างหน้าจะเป็นตัวหนังสือไทยล้วน บาทหมด

แต่ว่าอันนี้เป็นของพิมพ์ที่อังกฤษเพื่อเตรียมจะมาบุกประเทศไทย
มาใช้ในตรงช่วงสงครามเริ่มฮะ
จะใช้ฉายาเรียก ธนบัตรแบบนี้ว่าธนบัตรแบบบุก
คือเป็นแบบชนบทที่สัมพันธมิตรอังกฤษจะมาบุกของเรานะครับ
แต่ปรากฏว่าตอนนั้น จอมพลปลาออกจากรัฐบาล
แล้วนายควงอภัยวงศ์มาเป็น นายกรัฐมนตรีนะฮะ อืม
แล้วก็ ประกาศ ประกาศว่าครับ
การประกาศสงครามกับอังกฤษและอเมริกา

แล้วก็เราได้ตัวช่วยอีกอย่าง

กลุ่มเสรีไทยของอเมริกา
ก็ได้รับเชิญมาเป็นนายก รัฐมนตรีตอนนั้นท่านอายุสี่สิบเองฮะ ก็เราได้แรงช่วยเนี่ย
ตอนนั้นเราก็กลายเป็น แทนที่เป็นผู้แพ้สงครามก็กลายเป็นผู้ชนะสงคราม
ทีนี้ผมอยากรู้นี่ฮะเรื่องของธนบัตรดอกจัน เออเอานี้ดีกว่าธนบัตร ดอกจัน คือยังไง ฮะ แต่คุณไปกบครับ ผม คือธนบัตรดอกจันเนี่ยนะครับ คือเป็นธนบัตรที่ มีการพิมพ์นะครับ เออ
ที่ประเทศพม่าโดยบริษัทโทมัสเดลาลู

อ่าตัวนี้นะฮะตัวเล็กนี่นะคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะนี่นะฮะตัวเล็กอ่า
คือดอกจันเนี่ยคือ เป็นธนบัตรหมวดเสริมนะครับ
ซึ่งธนบัตรหมวดเสริมเนี่ย มันใช้ทดแทนธนบัตรที่พิมพ์เสีย
โดยการพิมพ์ธนบัตรเดิมเนี่ยคือเราจะพิมพ์ run ตาม number
พอมีการพิมพ์เสียปุ๊บเนี่ยต้องมีการพิมพ์แก้เป็นเลขนั้น
เรื่องของเรื่องเนี่ยคือมันมีเหตุเกิดนะครับคือเรือล่มอยู่ที่พม่านะครับ

ไม่ใช่อยู่ที่อังกฤษแล้วโรงงานพิมพ์ธนบัตรมาอยู่ที่พม่า

เสร็จปุ๊บก็ต้องขนจากพม่าเนี่ยเข้าไทย

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยคือรัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้รับทราบว่าธนบัตรเนี่ยมาถูกพิมพ์ที่พม่าแล้ว

พอเราทราบว่ามีการประชาชนมีการใช้ธนบัตรนี้เกิดขึ้น อืม
ทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการแจ้งกลับไปที่ทางบริษัทผู้พิมพ์นะครับว่าเออทำไมมันมีธนบัตรนี้ออกมา
ณตอนนั้นธนบัตรเรือล่มปุ๊บแต่มีคนเอามาใช้กันเยอะเลย

ตามแนวตะเข็บชายแดนตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดอะไรนะฮะ
อยู่ที่แม่สอด ครับอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตาก
ประวัติศาสตร์ของธนบัตรนี้คือถึงขนาดรัฐบาลจะต้องประกาศ ว่าใครมีในครอบครอง

ด้านหลังของธนบัตรเนี่ยมันจะมีตัวอักษรนะฮะ แจ้งโทษไว้นะฮะว่า อยู่ข้างล่างอยู่ในกรอบ ยาวๆนะฮะ ครับฮะ ไหนไหนไหน เล็กๆนิดเดียว ผมขอดูหน่อยได้ไหม

ฐานปลอมหรือแปลงธนบัตรนะครับ คือ จำคุกตั้งแต่สิบปี ถึงตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่พันบาทถึงหมื่นบาท ถูกไหมครับ จำคุก

ขายให้เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้ก็คาดโท
ว่าถ้าเกิดใครทำปลอมแปลงเนี่ยนะ โดนนะอ่าเดี๋ยวฟังใหญ่นะฟังใหญ่นะ
โทษฐานปลอมนะฮะหรือว่าแปลงธนบัตรคือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกอย่างสูงยี่สิบปี
และปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาทโอ้โหอันนี้มาก โทษจะมากกว่าครับ
ปีนะพ่อดำอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ เออเราไม่เคยรู้เลย เราไม่รู้มาก่อน
เรารู้แต่ว่าไปแบงค์ไว้ใช้อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราแต่ความจริงแล้วแบงค์คุณสองคนกำลังจะบอกว่า
เล่าเรื่องการเมืองการ ปกครอง สภาวะณบ้านเมืองเรา ขนาดนั้นเป็นยังไง อืมอืมอืมอืมครับครับ
ผมถามหน่อย ปัจจุบันนี้มีไหมที่เขียนอย่างเงี้ยโทษตามโทษอะไรเงี้ย ยังยังอยู่ครับยังอยู่
ยังมีอยู่แล้วโทษมากกว่านี้ไหมครับปัจจุบัน อ๋อยังเท่าเดิมอยู่ เท่าเดิมฮะ
อย่างนี้แล้วกันครับนี่คือธนบัตรที่เราบอกแล้วว่าเล่าเรื่องราวในอดีต
เล่าเรื่องราวการเมืองการปกครองมาตลอดทุกใบมีเรื่องราวหมด
ผมถามอย่างนี้ ไอ้ที่ว่าสูงสุดตอนนี้ใบนั้นน่ะเท่าไหร่
เอาไม่ใช่ตัวธนบัตรนะไม่ใช่ตัวเงินในธนบัตรนะเอาที่สูงสุดราคาตอนนี้
ตัวที่นิยมเราพูดในถึงของราชการที่เก้านะครับก็น่าจะเป็นใบนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยหยิบเดี๋ยวค่อยไม่ให้ดูผมแค่อยากรู้เท่าไหร่
ราคาตอนนี้ปัจจุบันถ้าเป็นธนบัตรหมุนเวียนเนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าหกอืม
แสนบาท ใบละครับใบละ ใบละเหรอฮะ
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะครับเพราะวันนี้มีไหมชมด้วย
เดี๋ยวเรามาเช็คด้วยกันถ้าสมมุติคุณมีแบงค์ธนบัตรที่เก็บสะสมไว้
ตั้งแต่ต้นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
คุณลองไปดูแล้วเอามาเช็คไปพร้อมกับหมูไนท์ในคืนนี้ฮะ
มืออาชีพนะฮะเป็นนักสะสมมืออาชีพเขาหาธนบัตรใบไหนกัน
คนนั้นไม่มีก็ไม่ครบก็คือใบนี้ฮะ เหลือไม่สักกี่กี่พันใบ

ถ้าสวยๆจริงๆก็สี่ห้าแสนได้ ครับ ฮะ
ในวันนั้นเนี่ยพระองค์ท่านใช้เวลาอยู่กับพี่ม้านานไหม
ต้องใช้ต้องบอกว่า ท่านถามเราตอบท่านถามเราตอบได้
จนท่านไม่มีคำถามที่จะถามอะไรแล้วเนี่ย
สักกี่ นาทีฮะ สี่สิบ นาที ที่พี่ได้ เข้าเฝ้าพระองค์ท่านใช้เวลา ประมาณ สี่สิบ นาทีฮะ ใช้เวลา นานมาก วันนั้นต้องบอกว่าผมผมรู้สึกภูมิใจมากเพราะว่าท่านสนใจในสิ่งที่เราเราให้คำอธิบายฮะ โอ้โหสี่สิบนาที
คุณครูสนองบำรุงราษฎร์ผู้สะสมภาพประทับใจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี
ก็ ไม่รู้ว่าทั้งทั้งชีวิตร่างกายที่รวมมาเป็นสนองเนี่ย
พระองค์ท่านเหนือสิ่งอื่นใด
ไม่รู้จะกล่าวคำใดขึ้นออกมาได้